มาที่คู่รักนะคะโอ้แต่ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าเขายังไม่ยอมรับสักทีนะ
บอกว่าหวานใจแล้วกันนะคะของกันและกันค่ะสำหรับเวียแล้วก็เบลล่านะคะ
พักนี้ความหวานเนี่ยไม่ต้องปิดกันแล้วค่ะเพราะว่าคุณเวียนะนะ
ก็ลงรูปหวานใจในอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะความหวานของคู่นี้ยังลามไปถึงเขาเมาส์บอกว่า
ใช้ของส่วนตัวเนี่ยเอ๊ะทำไมมันเหมือนกันเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
กางเกงนาฬิกาอย่างงี้นะคะ feel แบบเสื้อคู่หมวกคู่อะไรอย่างงี้เนาะ อะไรอย่างนั้นนี่นี่นี่นี่เขาเขามาให้ดู ฉันเขินอะ คุณเคยไหมแบบนี้เคยไหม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

เหนื่อยอย่างนี้มันเหนื่อยมากแค่ไหน
แล้วแบบคือการแบบถามว่าแบบเป็นไงเหนื่อยไหมอะไรอย่างนี้

จากนี้ค่ะยังมีชาวเน็ตบางรายที่ตามส่องกิจกรรมของคู่นี้
ว่าถ้าตรงกันเมื่อไหร่นะจะนัดกันไปออกกำลังกายตลอดเลย
ฟิตหุ่นจริงนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นสาวเบลล่านั้นโชว์หุ่นมากกว่าหนุ่มเวียซะอีกคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีเสียงชาวเน็ตบ่นมาว่าโอ๊ยในหวย

ผิดได้แต่พวกคุณเอาไปไม่ได้หรอก
จบด้วยแบบคำพูดแบบพระเอกพระเอกแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เบลล่าอยู่ที่อิตาลีนะคะ